หลังจากเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ใต้สะพานไทยเบลเยี่ยมก็ต้องมีการปิดการจราจรไป
แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ทางกรุงเทพมหานครให้เปิดนะครับ

รถไม่ติดเพราะวันนี้เปิดให้ครบทุกเลนเป็นวันแรก
ทางด้านของนางมรกฏสนิททางกูลนะครับเป็นผู้อำนวยการเขตปฐุมวันกรุงเทพมหานคร
ก็เป็นประธานนะครับในการไปเปิดช่องการสัญจรสะพานไทยเบลเยี่ยมถนนพระรามที่สี่
หลังจากทำการปิดซ่อมแซมจากเหตุเพลิงไหม้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยยี่สิบแปด กุมภาพันธ์โอ้โห
เพลิงนี่ลุกไหม้ขึ้นมาสูงมากทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็ส่งผลให้โครงสร้างของสะพานได้รับความเสียหาย
แล้วก็ต้องปิดไปเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่
โดยหลังจากเกิดเพลิงไหม้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็ได้ดำเนินการซ่อมแซม
ให้รถนั้นสามารถสัญจรผ่านไปมาได้เป็นการชั่วคราว
เพื่อลดผลกระทบด้านการจราจรโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็น
และบรรเทาความเด็บร้อนของประชาชนได้ระยะหนึ่งนะครับ
ทางนี้ก็ได้เร่งดำเนินการปิดซ่อมแซมเพื่อปรับปรุงโครงสร้างของสะพาน
แล้วก็ส่วนที่ได้รับความเสียหายให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงแล้ว
โดยมีการเปลี่ยนคาเหล็กของสะพานทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก
ซึ่งการเปิดใช้สะพานไทยเบลเยี่ยมทั้งสองฝั่ง
ถือว่าเสร็จเร็วกว่ากำหนดเดิมที่ตั้งไว้ ยี่สิบสอง วัน
เพื่อเป็นการลดปัญหาการจราจรบนถนนพระรามที่สี่
และพร้อมรองรับปริมาณการจราจรรถในช่วงของเปิดภาคเรียนแน่นอนครับ
โรงเรียนจะเปิดเทอมแล้ว สิบห้า พฤษภาคมคือวันจันทร์หน้า แล้วก็
ซึ่งหลังจากเปิดใช้สะพานเนี่ยก็ทำให้การจราจรบริเวณนั้นคล่องตัวแล้วก็ใช้ความเร็วได้ระดับหนึ่งนะฮะ
ไม่ส่งผลกระทบกับบนทางด่วนด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยสะพานนี้ปิดทางด่วนก็ติดไปด้วยนะ ใช่ค่ะติดยาวคือติดยาวจากไม่ใช่แค่เฉพาะทางลงพระรามสี่มันคือมัน ยาวถอยลงมาอีกเยอะเลย ตอนนี้ก็น่าจะขับรถกันสะดวกมากขึ้นนะคะ ครับ อืม ใช่ครับ